นักศึกษาสาวของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนะครับ
แล้วก็มีคดีแห่งความเงื่อนงำที่ท่านติดตามอยู่นะครับ

หายไปเลยเพื่อนที่ว่าจะออกมาด้วยกันเนี่ยหายไปแล้ว
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุรถชนต้นไม้
น้องน้ำหวานนั่งอยู่เบาะหน้าเสียชีวิต

เอ็มที่สุดแล้วก็มาสารภาพว่า
น้องน้ำหวานเนี่ยที่เมาออกจากสถานบันเทิงมาเนี่ย

น้องน้ำหวานเป็นคนใส่กางเกงกลับไปเองที่มันกลับด้านนะคะ
แล้วก็ที่น้องน้ำหวานไปนั่งอยู่เบาะหน้าในเอ็ม
บอกว่าระหว่างแบบรอเพื่อนที่เพื่อนจะขึ้นด้วยหรือไม่ขึ้นด้วย
น้องน้ำหวานเปิดประตูหลังแล้วลงมาแล้วก็มาขึ้นเบาะหน้าเอง
นั่งกับเขาเองตรงเบาะหน้านะครับ

ทางญาติของน้องน้ำหวานเนี่ย

ก็คือว่าตอนที่มีเหตุแล้วญาติได้รับแจ้งแล้วมาที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจมาตรวจสอบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ปรากฏว่า ตำรวจ ให้รับศพ กลับบ้านได้เลย จะได้ไม่ต้องไป มีค่าใช้จ่ายในการพาไปโรงพยาบาลเดินทางอะไรก็ว่ากันไปนี่แหละ ญาติญาติ ค่ะ

พอกลับมาที่บ้าน ตอนแรกก็ไม่รู้ไงก็ตกจงตกใจด้วยเศร้าเสียใจด้วย พอจะอาบน้ำศพจะเอาศพใส่โลงศพเนี่ย
ถึงมาเห็นสังเกตกันเห็นพิรุษกันว่า
เอ๊ะทำไมไม่มีร่องรอยเลือดโชค
เหมือนคนเกิดอุบัติเหตุรถชนต้นไม้แล้วนั่งอยู่เบาะหน้า
กางเกงทำไมใส่กลับด้านกางเกงชั้นในทำไมหายไป
ค่ะไม่คาดเข็มขัดนิรภัยทำไมไม่ไปกระแทกกับกระจกหน้า
ก็คือนอนตะแคงข้างแบบเหมือนคนนอนหลับ
ใช่ต้องเอาสำลีมาเช็ดตรงบริเวณอวัยวะเพศ
น้าบอกนะของหลานสาวไว้ก่อนเพื่อเก็บเป็นหลักฐานนะ
แล้วถึงมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ส่งศพไปชนะสูตรกันอีกครั้งหนึ่ง
คือเขาติดใจว่าณจุดเกิดเหตุ
ทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ได้แบบมีการสังเกต
ตามหลักของการสืบสวนสอบสวนหรือเห็นคดีว่า
แบบนี้มันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราขอ
ศพนี่เป็นอุบัติเหตุยังเอาไปไม่ได้นะครับ
ต้องเอาไปชนะสูตรอย่างละเอียดหาสาเหตุก่อนอะไร
ทำไมมันแบบไม่ติดใจก็เอาศพกลับบ้านได้เลยนะครับ
นั่นน่ะสิทำไมกระบวนการตั้งข้อสังเกตว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

ใช่หรือถ้าเป็นรายอื่น

มันต้องเป็นชาวบ้านเหรอที่จะมาตั้งข้อสังเกตเองว่า
ผมญาติผมนี่ต้องเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำแน่ฮะ
คือทางเจ้าหน้าที่ที่เขาไปเจอศพคนแรกไปอยู่ที่จุดเกิดเหตุ

ว่ามันแปลกนะมันอย่างนี้นะชนะสูตรไหม
ร่องรอยดูแล้วถ้ามารถมาอย่างนี้ชนแบบนี้แล้วเป็นแบบนี้แบบนี้
ผมว่าญาติอย่าเพิ่งปากใจเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุเลยครับเพราะ
มันน่าจะมีเงื่อนงำอย่างนี้ทำไมไม่ได้ออกมาจากเจ้าหน้าที่
ค่ะคือญาติของน้องน้ำหวานก็ติดใจประเด็นนี้แหละ
เราก็เลยไปสอบถามทางฝั่งของตำรวจให้ครับ
ว่าตกลงแล้วเออสิ่งนี้ที่ญาติเขาก็ติดใจอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย

พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุกเกษม รองผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับท่านก็เปิดเผยถึงเรื่องเนี้ย
กรณีสงสัยตรงนี้นะครับว่าทำไมวันเกิดเหตุสิบเก้ากรกฎาคมนะ
ตอนกลางคืนร้อยเวรเจ้าของคดีถึงอนุญาตให้ญาติ
เอาศพกลับบ้านได้เลย โดยไม่ส่งไปให้แพทย์ชนะสูตรให้ละเอียด
เพราะมันเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
ซึ่งตามปกติแล้วเจ้าหน้าที่ควรนำศพส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์ลงความเห็นถึงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
แล้วถึงจะมอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
หลังรับแจ้งเหตุพนักงานสอบสวนแจ้งแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มาร่วมกันชนะสูตรพลิกศพแล้ว โดยมีญาติของผู้ตายซึ่งเป็นน้ามาด้วย
หลังจากแพทย์ตรวจแล้วแล้วก็ลงความเห็นว่าคอหักจากอุบัติเหตุ
ตำรวจก็สอบถามญาติว่าติดใจสงสัยอะไรหรือไม่ อืม
ถ้าไม่ ก็นำศพกลับบ้านได้เลยอ่า
ก็เป็นการให้นำศพกลับบ้านด้วยความหวังดีอืม
จะได้ไม่ต้องไปติดขัดขั้นตอนอะไรอีก ซึ่งยอมรับว่าขณะนั้น
อาจจะขาดความละเอียดเพราะขณะนั้นญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต ในวันเกิดเหตุ
จะต้องแจ้งแพทย์เวร มาร่วมกันชนะสูตร นะแล้วในวันที่ไปร่วมกับ
แพทย์เวรชันสูตรพลิกศพนี้ก็มี
ญาติผู้ตายซึ่งเป็นน้าอยู่ด้วย

หลังจากที่แพทย์ได้ตรวจแล้วว่า
ติดใจสงสัยอะไรหรือไม่

ถ้าไม่ติดใจสงสัย
เราก็จะอำนวยความสะดวกให้
โดยการออกหนังสือและให้ไปจัดการตามประเพณี

ก็ เลยขาดความละเอียดละออไปหน่อยนะครับ

เน้นเรื่องการให้บริการนะครับ

เพราะว่าญาติเองก็ไม่ได้ติดใจณจุดนั้น

คือญาติบอกว่าณวินาทีนั้นน่ะ
ญาติเนี่ยมันตกใจไง

เพราะฉะนั้นไอ้การที่ว่าจะดูว่า

ญาติเป็นคนปกติชาวบ้านอย่างนี้

ตอนที่กำลังทำความสะอาดศพของน้องน้ำหวาน
นะครับเอาอีกประเด็นนึง

ตำแหน่งของน้ำหวานที่มีการ

แต่ตอนเกิดเหตุอยู่เบาะหน้านะครับ
แล้วก็เรื่องการเรียกในเอ็มมาสอบปากคำเนี่ย

ทำไมไม่สอบตั้งแต่ตอนแรกตอนเกิดเหตุเนี่ย
ซึ่งตำรวจบอกว่านายเอ็มบาดเจ็บ

แต่ก็สอบปากคำแล้ว

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เพราะถือว่าแม้ว่าน้องน้ำหวาน
คือนายเอ็มจะอ้างว่าสมยอมเนี่ย

นายเอ็มให้การว่าหลังจากที่ผู้หญิงที่ชื่อฝนมาส่งน้องน้ำหวานที่เบาะหลังของรถ
ระหว่างที่ฝนเดินเข้าไปตามเพื่อนอีกคนที่เป็นสาวธอมชื่ออาย
น้ำหวานได้ลงจากรถแล้วเปิดประตูมานั่งข้างหน้ากับเขาเอง

แต่ตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การของผู้ต้องหา
จะต้องปฏิบัติไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ซึ่งสิ่งที่จะบ่งชี้ได้ชัดเจนที่สุดในขณะนี้
คือผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าน้ำหวานเสียชีวิตจากสาเหตุใด
และเสียชีวิตมานานเท่าไหร่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงจุดเกิดเหตุ
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนได้ส่งมอบหลักฐานที่เก็บไว้ทั้งหมด
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของจังหวัดหนองบุรมภูตรวจอย่างละเอียดแล้ว
รวมถึงประสานกับทางพิสูจน์หลักฐานกลางเพื่อจะมาวางแผนจำลองเหตุการณ์
ประสานบริษัทรถยนต์เพื่อจะมาตรวจสอบเกี่ยวกับความเร็ว
เพื่อประกอบสำนวนคดีและหากพบว่ามีผู้ร่วมขบวนการ
ที่เข้าข่ายความผิดเพิ่มไม่ใช่แค่อุบัติเหตุลักษณะทำเป็นขบวนการ
นำมาสู่การเสียชีวิตของน้องน้ำหวานณจุดนี้ก็ต้องดำเนินคดีเพิ่มเติม
ตามคำให้การของเอ็มก็คือ หลังจากที่ เพื่อนน้ำหวานมาส่งที่รถ
ไปนั่งเบาะหลัง ผมยังไม่ได้ออกตัว จากสตาร์ทรถออกรถออกตัวรถนะฮะ
น้ำหวานก็เปิดประตูและมานั่งด้านหน้าเองโดยที่
ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลยนั่นคือคำให้การ ถ้ามันมีพยานหลักฐานหรือข้อเท็จจริง
เพิ่มเติมนะหรือมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องด้วย
เราก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือแจ้งข้อกล่าวหาผู้สนับสนุนหรือตัวการ
ได้อีก ตอนนี้ญาติเขาติดใจหลายเรื่อง ใช่ค่ะ
แต่ละเรื่องก็รออย่างเดียวคือผลการชนะสูตรศพที่จะออกมาอย่างละเอียดนะ อ่า นะคะ